อกจากนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูอย่างในจังหวัดอ่างทองอย่างนี้คุณผู้ชม
ถ้าเกิดเป็นพวกใบตองหยวกกล้วยอะไรต่าง
ราคาปรับขึ้นแล้วนะคะ อุ้ยนี่คุณดูแพงเลยนะน้องใบ
นี้ดิฉันดูมีคุณค่าเพราะว่าเดินไปไหนเนี่ยใบตองแพง
ไม่ต้องแพงมากจริงดูซิว่าแพงจริงหรือเปล่าไปดูค่ะ บริเวณตลาด
เกษตรสุวพันธ์อำเภอเมืองอ่างทองนะคะก็มีประชาชนไปซื้อวัสดุธรรมชาติ
โดยเฉพาะใบตองต้นกล้วยดอกไม้สดคึกคักมากเลยทีเดียวค่ะ
นางถวันบุญเพิ่มนะคะแม่ค้าบอกว่าราคาวัสดุที่ใช้ทำกระทงเนี่ย
เริ่มปรับตัวสูงขึ้นใบตองตานีเนี่ยนะราคากิโลกรัมละ สิบแปดถึงยี่สิบ บาท
ต้นกล้วยแผ่นละ สามถึงแปด บาทแล้วแต่ขนาดด้วยนะคะ
ดอกดาวเรืองก็จะมีราคาสูงตั้งแต่ดอกละหกสิบสตางค์ไปจนถึงสามบาทยี่สิบสตางค์ ครับ
นี่คิดเป็นดอกนะแพงนะส่วนราคากระทงที่เป็นวัสดุจากธรรมชาติ
ก็เริ่มต้นที่ใบละ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาทแล้วแต่ขนาดและแล้วแต่ความสวยงามค่ะ
ในเมื่อใบตองหรือกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติมันแพงแบบนี้
เอาล่ะมาดูอีกหนึ่งไอเดียเขาบอกว่านำมาใช้ทดแทนได้เหมือนกัน
ไปดูนะครับชาวบ้านคลองข้างอำเภอเมืองนครสวรรค์
นี่เขาทำกระทงจากกะลาครับ โอ้โหกะลามะพร้าวเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็มาใช้ในประเพณีลอยกระทงนี่แหละครับกะลาสาย
เคยเห็นไหมกะลาสายมันจะเป็นแถวยาวนี่แหละครับ
ก็มาเอากะลามาทำให้มีสีสันก็กลายเป็นกะลาสีที่อยู่บนเรือไง อ๋อฮะ ฮะ
รู้จักกะลาสีเหรอ มันไม่ใช่อย่างนั้นเขาไม่ได้หมายถึงกะลาสีที่แบบเป็นทหาร
หมายถึงกะลาทาสีหรือเปล่า ขอบคุณที่ช่วยแก้ให้นะฮะเอาไปดูกันต่อกับกะลาที่มันเป็นสีแบบนี้
แล้วมาทำเป็นกะลาสายเขาจะเอาไปลอยที่บริเวณริมแม่น้ำปิงครับ
เพื่อให้กระทงได้ไหลต่อกันเป็นทางยาวก่อนลงสู่ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งก็ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานกว่าหกสิบปีแล้วชาวบ้านนะครับ
ก็จะนำกะลามะพร้าวที่สะสมเอาไว้ตลอดทั้งปีแล้วครับไปทำความสะอาดก่อน
แล้วก็ใช้แป้งหมักทารอบกะลาแทนการใช้กาวนี่ใช้วัสดุธรรมชาติหมดเลยนะ
แล้วก็ตกแต่งด้วยกระดาษแก้วหลากสีให้มันมีสีสันจากนั้นก็ปักทูบเทียนเหมือนกระทงทั่วไป
แต่ความสวยงามจะอยู่ตรงที่กระทงที่ลอยต่อกันเป็นทางยาวมองเห็นหลากสีสันสวยงามในช่วงยามค่ำคืน
อ๋อ คือจุดเทียนข้างในใช่ไหมแล้วแสงเทียนมันจะสะท้อนสีออกมา ใช่
เดี๋ยวไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวมีภาพเดี๋ยวเราจะเก็บมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย
อ่าไม่ใช่แค่สองพื้นที่นี่นะเชียงใหม่คุณผู้ชมเราไปดูกันหน่อย
จากกระทงใบตองจะฮอตฮิตขายดีแล้วนะคะ
ก็ยังมีกระทงขนมปังรูปเต่านี่แหละ

ดูไกลนี่ไม่ต่างอะไรกับเต่าจริงเลยนะเนี่ย
เต่าจะคัลเลอร์ฟูลขนาดนั้นเลยนะคุณนะ

รองผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าช่วงลอยกระทงแต่ละปีเนี่ยที่
เชียงใหม่จะมีขยะมากกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตันเลยนะ
และปีที่ผ่านมามีถึงเจ็ดร้อยตัน
ขยะส่วนใหญ่คือมันย่อยสลายยาก

ให้ใช้วัสดุที่มาจากธรรมชาติย่อยสลายง่ายเหมาะกับพื้นที่
นี่ไงไอเดียของวัสดุที่มาจากธรรมชาติ

ก็ได้เห็นกันหลากหลายด้วยนะคะ

ใช้วัสดุธรรมชาตินี่แหละดีที่สุดนะครับ